เตือนกันบ่อยมากเลยนะคะรวมไปถึงเรื่องของมิจฉาชีพหรือเรื่องของโจรเนี่ยเราก็เตือนกันบ่อยมากเพราะโจรเดี๋ยวนี้มักจะมาในคราบของลูกค้าค่ะเจออีกแล้วค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณบ่ายโมงยี่สิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เอง
ขับมาปกติเลยป๊าบมาจอดเข้าไปเติมน้ำมันในปั๊มปตทสาขาโคกงามอำเภอด่านซ้ายแล้ว ไม่จ่ายเงินขับไปเลย
แล้วก็มุ่งหน้าไปทางอำเภอภูเรือด้วย
นายสารวุฒิใจบุญอายุยี่สิบเก้าปีพนักงานในปั๊มเล่าบอกว่า
ในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นนะมีชายวัยรุ่นประมาณ
อายุประมาณสามสิบถึงสี่สิบปีมีชายอายุสามสิบถึงสี่สิบปี
ขับรถเก๋งเนี่ยคันนี้มานะคะแล้วเข้ามาบอกว่าจะมาเติมน้ำมัน
เติมน้ำมันเก้าร้อยบาท ตัวเองก็จัดการเลยเติมให้เลยค่ะ
จนกระทั่งปั๊มเนี่ยมันตัดใช่ไหมหัวจ่ายมันตัด
เพราะว่ามันเติมได้แค่แปดร้อยหกสิบแล้วมันก็เต็มถัง
คนขับก็เลยยื่นบัตรเครดิตให้
พอเด็กปั๊มเนี่ยนำบัตรเครดิตไปรูดปรากฏว่า

มันใช้ไม่ได้ค่ะคนขับก็เลยให้บัตรเครดิตใบที่สองมาใหม่
ก็ยังคงรูดไม่ได้เหมือนเดิมเต็มสองใบเลย
จากนั้นอ้าวใบที่สาม เอาใบที่สาม
ใบที่สาม ในระหว่างที่เขากำลังเดินไปตู้ที่จะรูดบัตรเนี่ยนะ
คนขับค่ะขับหนีออกจากปั๊มหายวับไปเลย

เรียกใหญ่เลยแต่ว่าคนขับไม่สนใจก็ขับไปเลย
สุดท้ายผู้ก่อเหตุหนีรอดไปได้ค่ะ
แต่โชคยังเข้าข้างอยู่บ้าง
ยังไงเพราะกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้แบบนี้
ใครพบเห็นรถดังกล่าวแจ้งเบาะแสได้เลยนะคะ
ที่ส พโคก คาม จังหวัดเลยค่ะคุณผู้ชมคือตอนนี้ นี่ขับเข้ามา ใช่ไหมพี่
อันนี้รู้ตัวไหมไม่แน่ใจนะแต่เหมือนตั้งใจอะ
เพราะรู้ว่าบัตรเต็มใบที่สอง
ใบที่สามน่าจะรูดไม่ได้ไปดีกว่า

ถ้าคนขับไม่ได้เจตนานะถ้าคุณคิดว่าคุณบริสุทธิ์ใจ
คุณก็กลับมา ใช่มาให้ข้อมูลหรือมาจ่ายตังค์ให้เรียบร้อยก็คงจะไม่ว่ากันนะคะ บริสุทธิ์ใจ